กรีนอัศดาพรตอนนี้เขาบอกแล้วบอกว่ามีหนุ่มให้เลือกเยอะแยะเลย

ต้องบอกว่างานเยอะมากเลยที่

ก็บอกว่ามีส่วนหนุ่มที่เข้ามาคุยตอนนี้มีเยอะไหม

ตอนนี้แฮปปี้มากกับการทำงานค่ะ
ก็ทุกวันนี้ก็แต่งกับงานค่ะ

ใช่ไหมอยู่แต่กับงานนะคะ
แต่ก็มีคนเข้ามาคุยบ้างค่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นเพื่อนกันมากกว่านะคะ

ไม่ถึงขั้นที่เรียกว่าศึกษาใจดูกันเลยนะคะ

อยู่ในช่วงที่คุยกันธรรมดาเฉยแค่นี้แหละค่ะ